ทหารตำรวจนะครับสามารถที่จะยึดของกลางเป็นตุ๊กตาลูกเทพครับที่ลงอักขระแล้วก็เป็นภาษาเข
จากฝั่งปลอยเป็ดหวังว่าจะนำมาหลอกขายให้กับบรรดาผู้ค้าผู้ขาย
แล้วก็ประชาชนบริเวณตลาดโรงเกลือ
ในขณะที่ผู้ที่เลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพ

เชื่อว่าหลังจากที่ได้เช่าบูชามาแล้วกิจการก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
นางธนพัฒน์ศรีสุดสะอาดอายุ สี่สิบ ปี
เจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องสำอางอยู่ที่ถนนสังคบูชา
เขตเทศบาลนครพิศนุโลกนะครับ
เปิดเผยว่าหลังจากนำตุ๊กตาลูกเทพมาเลี้ยงได้ปีกว่า

โดยบูชาจากอาจารย์ท่านหนึ่งที่กรุงเทพมหานคร
บูชามาในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ต่อมาก็บูชาเพิ่มอีกหนึ่งองค์ครับในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท

โดยจะนำข้าวน้ำเครื่องดื่มชนิดต่างพร้อมกับขนมมาให้
คอยแปลงผมถักเปียเปลี่ยนชุดให้สวมใส่ทุกๆวันครับ
เช่นเดียวกับนางสาวพลอยประพัฒน์ขุนทองนะครับ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี บอกว่าทำธุรกิจเป็นเจ้าของแบรนด์ครีม
เลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพมาประมาณ หก เดือนแล้วครับ
สั่งซื้อทางอินเตอร์เน็ตผ่านพิธีปลุกเสกราคาตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ส่วนตัวคิดว่าการจะเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพต้องมีความเชื่อและความศรัทธาด้วย
เมื่อขออะไรไปมักจะได้สมดังที่หวังธุรกิจที่ทำอยู่ก็ดีขึ้นครับ
ส่วนที่จังหวัดสระแก้วนะครับทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังบุรพา

ส่วนที่กำลังร่วมกันตั้งจุดตรวจค้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย

บริเวณจุดตรวจร่วม อ ศูนย์ห้า หน้าด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
โดยตรวจพบตุ๊กตาลูกเทพอยู่ในถุงพลาสติกสีดำจำนวน สี่ ตัวครับ
บริเวณหัวยังไม่ได้ติดผมปลอมนะครับ
แล้วก็มีรอยจารึกอัคระเป็นยันภาษาเขมร
ที่หน้าผากปิดทองจำนวนสองตัว
ส่วนอีกสองตัวเป็นตุ๊กตาเด็กยังไม่ได้ลงอัคระ
หลังจากแรงงานชาวกัมพูชาสองคนทิ้งรถเข็น
แล้วก็วิ่งหนีกลับไปยังฝั่งปลอยเป็ดนะครับ
ขณะที่เข้าไปขอตรวจค้น
จากการสอบถามไปยังพระสงฆ์กัมพูชาทราบว่าเป็นยันของปลอมครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมครับมีข่าวลือว่าตุ๊กตาลูกเทพที่ลงอัคราภาษาเขมรนั้น
พร้อมลงคาถาอาคมมีราคาสูงถึงตัวละ สองหมื่น บาท
จึงทำให้มีการนำตุ๊กตาลูกเทพปลอมลักลอบนำเข้ามาขายให้กับนักท่องเที่ยว

เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้เพื่อนำไปทำลาย
เนื่องจากถือว่าเป็นการหลอกลวงประชาชน
หากพบว่ามีการลักลอบนำมาขาย

ได้ช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วย

แต่ต้องระวังที่จะนำไปสู่ความงมงายนะครับ